พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

ยังคงมีฝนตกหนักนะคะจากการสลายตัวของพายุ

ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกมากที่สุดนะคะเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสาน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ดังนั้นจุดที่มีฝนนะคะต้องระวังค่ะทางน้ำไหลผ่าน
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
พื้นที่รุ่มต่ำเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง
สุดท้ายนะคะภาคใต้มีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันค่ะ
มรสุมฝนประจำฤดูที่พัดฝนเข้ามาตกหนักอย่างต่อเนื่อง

จุดที่มีฝนเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งไปอีกวันหนึ่งค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีโอกาสฝนตกได้ทุกวันนะคะ

ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ

เราอาจจะต้องรับมือกับพายุลูกใหม่อีกลูกนะคะ

เดินทางไปไหนมาไหนก็เช็คสภาพอากาศกันก่อนค่ะ